คุณผู้ชมครับผลจากการจัดระเบียบเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญของรัฐบาล
ตอนนี้ส่งผลให้แพ็คเกจทัวร์ไทยที่ขายที่จีน
ตอนนี้ยอดขายเริ่มลดลงเพราะว่าราคาก็สูงขึ้นครับ
จำนวนการจองปรับลดลงเช่นเดียวกัน

รุ๊ปทัวร์จีนคณะนี้เดินทางมาลงสนามบินสุวรรณภูมิ

จากเดิมที่มีนับร้อยคนต่อเที่ยวบิน
หลังจากเกิดกระแสข่าวปราบทัวร์ศูนย์เหรียญขึ้นในประเทศไทย In the September early, we cancel about, uh, I mean.

ก็คิดว่าจากสุดท้ายและปีออกเที่ยว

ทำไมบอกว่าที่รัฐนาฬิกาจะทำการรับศูนย์
คือจุดที่จะจบที่สุดท้าย

ที่วางขายในจีนได้ปรับราคาขึ้นจากเดิม
อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย หยวน
หรือราว แปดพันถึงเก้าพัน บาทต่อทริป

หรือประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อทริป
ทำให้ยอดลูกค้าที่เคยใช้บริการลดลง
โดยเฉพาะวันหยุดยาวช่วงวันชาติจีน
ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม
ที่มีการจัดเที่ยวบินเช่าเหมาลำกว่า สี่สิบ เที่ยว
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเข้าไทย

ขณะที่บางสายการบินอยู่ระหว่างพิจารณา
ปรับลดเที่ยวบินลงจากผลกระทบที่เกิดขึ้น
และรับทราบในพันธุ์ศิลป์
แม้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันว่า

จากยอดนักท่องเที่ยวจีนเดือนกันยายนลดลงเพียงร้อยละเก้าเท่านั้น

แต่การสำรวจความคิดเห็นของชาวจีนที่เดินทางเข้าไทย สี่ร้อย ตัวอย่าง
ของศูนย์วิจัยกสิกรไทยกลับพบว่า

ทำให้นักท่องเที่ยวจีนลดลงกว่า สามแสน คน
สูญเสียรายได้กว่า แปดพันห้าร้อย ล้านบาท
ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
หากรัฐบาลไม่มีมาตรการบรรเทาผลกระทบ

กับธุรกิจนำเที่ยวทั้งไทยและจีน
รวมทั้งเร่งกู้ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวไทยโดยเร็ว